พาไปพักผ่อนที่นี่กันหน่อย

คุณผู้ชมไปดูภาพของหาดจอมเทียนปัจจุบันนี้กันนะฮะ
ยังไงล่ะดูคลิปนี้ไม่คิดว่าเป็นเมืองไทยเลยด้วยซ้ำ

คิดว่าเป็นเมืองนอกทะเลก็สวยชายหาดก็สวยนะคุณนะ

บอกว่าโอ้โหมองจากด้านบน
คารมองจากคอนโดมองลงไปเห็นสวยงามมาก
หาดจอมเทียนแบบใหม่แบบสับ
สับก็คือแบบโหสับเลยคุณ

ฟิลเมืองนอกเลยแวบแรกนึกว่าเมืองนอกนะครับ
ทีมข่าวของเราหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับ
เพราะว่าหาดจอมเทียนที่สวยแบบนี้
เขาเป็นโครงการของกรมเจ้าท่านะ
ที่ถมทรายคืนชีพธรรมชาติ
ซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เลย
กรมเจ้าท่าดำเนินโครงการก่อสร้างเสริมทราย

ความยาวประมาณ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร

งบประมาณก็ไม่ใช่น้อยนะคุณ ห้าร้อยแปดสิบหก

เป็นการเสริมทรายชายหาดตั้งแต่
โรงแรมจอมเทียนชาเล่จนถึงโรงแรมยู

มันจะไม่มีชายหาดคือถูกน้ำเนี่ย

หาดไม่มีเลยติดขอบ ถนนเลยทีนี้เขา ก็มีการเททราย แบบนี้ ผมไปเที่ยว มานะ ต้องโซนนี้เลยครับเหมาะสำหรับ ใครที่อยากจะซื้ออะไรเก้าอี้ รวมไปถึงอาหารว่ค่ะ ใช่
ดีคุณเริ่มมีพ่อค้าแม่ค้าเขามาจับจองวางที่นั่งเก๋ๆเท่ๆให้ลูกค้าให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มานั่งชิลๆแบบนี้นะครับ เก๋ดีเนาะ ใช่ค่ะ อืมดิฉันนี่เป็นคนพื้นที่นะ

คนชนเหรอ โอ้โหดีจังเลยใช่